คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
กรณีพบศพนายจรรย์หน้าแก้วอายุสี่สิบสองปี
ที่มีการถูกฆ่าแล้วก็ผ่าท้องแล้วก็เอาศพไปฝังดิน
มีคนไปเจอแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็นำศพลงมา
ทีนี้จากการตรวจสอบมีผู้ต้องหาสองคน
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาสองคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ
เขาสารภาพว่าเขาโกรธแค้นที่ถูกด่าก็เลยใช้ปืนยิง
กรณีที่นายจรรย์หน้าแก้วหรือบ่าวอายุสี่สิบสองค่ะ
เขาเป็นชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นคนงานรับจ้างทำสวนนะคะถูกยิงแล้วก็ถูกแทง
แล้วก็เอาศพไปฝังดินเอาไว้เพื่ออำพลางคดีไปฝังดินในป่าโน่นค่ะ
ที่ป่าบ้านคลองชุนอำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราธานี
คนไปเจอศพแจ้งเจ้าหน้าที่กว่าจะนำศพลงมาได้เนี่ย
ใช้เวลา ห้าหก ชั่วโมงนะคะป่าธุรกันดาลตั้งแต่สิบเจ็ดมิถุนายน
ล่าสุดค่ะเช้าวันนี้ พลตำรวจรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
นำกำลังเข้าควบคุมตัวนายพิเชษสังสินชัยหรือโออายุสามสิบเจ็ดปี
และนายสุรพงศ์สุขแก้วหรือจิ้งจกอายุสามสิบสามปี
สองคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีนี้นะคะ
จับตัวได้ที่บ้านพักค่ะข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ฝังซ่อนเร้นศพปิดบังเหตุแห่งการตาย
ทั้งคู่เนี่ยยอมรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุจริง
ก็เลยนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุค่ะ
จากการสอบสวนนายพิเชษหรือนายโอเนี่ยนะคะ รับสารภาพ
ว่าตัวเองเป็นคนก่อเหตุจริงเพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ได้เข้าไปรับจ้างผูกกิ่งทุเรียนแล้วก็ไปเจอกับนายจรรย์ผู้ตาย
นายจรรย์เนี่ยไปรับจ้างวางท่อส่งน้ำในสวนของนายมานิชชูสอน
ก็เลยไปเจอกัน ก่อนหน้านี้ ตัวนายพิเชษกับตัวผู้ตาย
เคยทะเลาะกันมาก่อนค่ะเขาอ้างว่าผู้ตายเคยไปด่าบุพการีเขา
ทีนี้พอมาเจอกันที่สวนทุเรียนทำงานเสร็จก็นั่งดื่มสุรากันค่ะ
พอดื่มเมาทะเลาะกันอีกแล้วผู้ตายก็ด่าบุพการีเขาอีกรอบ
อันนี้เขาอ้างแบบนี้นะคะ ตัวเขาก็เลยเตะ เตะผู้ตายเนี่ยตกจากเปรย์
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษนะ แต่ผู้ตายไปด่าเขาอีก
ก็เลยเตะอีกรอบนึงทีนี้เตะรอบสอง
เจ้าของสวนก็เลยบอกว่าพอพอแยกย้ายกันไปก่อนดีกว่า
แต่จังหวะนั้นนะคะจังหวะที่ผู้ตายเดินกลับ
ตัวเองไปหยิบปืนเลยปืนลูกซองยาวและปืนเก้ามิลลิเมตรบนบ้าน
เดินตามไปนะคะ เรียกผู้ตายพอผู้ตายหันมาปุ๊บ
ทีนี้ยิงใส่เลยค่ะเอาปืนลูกซองยาวยิงใส่หน้าอกหนึ่งนัด
พอผู้ตายล้มลงไปก็ใช้ปืนเก้ามิลลิเมตรไปจ่อยิงอีกนะคะ
ทีนี้จ่อยิงที่หัวสามนัดจนเสียชีวิต
ระหว่างนั้นนายสุรพงศ์หรือจิ้งจกเนี่ยค่ะ
เดินมาพอดีเดินมาเจอพอดี
ก็เลยให้กลับไปเอาจอบมาจากขนำแล้วก็ช่วยกันลากศพข้ามลำทาน
ไปขุดหลุมฝังในจุดที่พบศพอะค่ะ
แล้วก่อนฝังใช้มีดกรีดหน้าอกเพื่อไม่ให้เน่า
แล้วก็แยกย้ายกันไปทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ปืนสองกระบอกนี้ผู้ต้องหาบอกว่าหลังก่อเหตุ
ก็เอาไปทิ้งที่คลองภูมิดวงในพื้นที่อำเภอพุนพิน
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการค้นหาปืนทั้งสองกระบอกนี้นะคะ
อันนี้เป็นคำให้การของนายพิเชษหรือนายโอ
ทีนี้ค่ะส่วนคำให้การของผู้ต้องหาอีกคนนึงนายสุรพงศ์หรือจิ้งจกเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่านายพิเชษเดินตามนายจรรย์ออกไปตัวเขาได้ยินเสียงปืนดังหลายนัด
ก็เลยตามไปดูเห็นว่านายจรรย์ถูกยิงเสียชีวิต
นายพิเชษก็เลยบังคับตัวเองว่าต้องช่วยนะ
บังคับให้ไปเอาจอบมาช่วยลากร่างนายจรรย์ไปฝังเขา
บอกว่าที่เขาช่วยเพราะเขากลัว
กลัวว่าจะถูกยิงไปอีกคนก็เลยช่วยนายพิเชษในการอำพรางศพค่ะ
ก็เราคิดว่าถ้าเราไม่ทำนี่มันคงจะเก็บเราอีกคนพนันใช่ไหม
ก็ก็คือความกลัวครับนั่นแหละความคิด
อืมเนี่ยค่ะก็หลังจากทำแผนเสร็จเรียบร้อยก็นำตัวทั้งสองคนไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
สพวิภาวดีสุราธานีก็เดี๋ยวจะต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ